หนี้โหดบุกกระทืบลูกหนี้

พาพวกไปกระทืบเจ้าหนี้ถึงที่บ้านจนอ่วม

ยังบุกไปกระทืบเขาคาบ้านอีกต่างหากคุณผู้ชม

เจ้าหนี้ถึงกับงงอะเออเอ๊ะตกลง

เนี่ยค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าหนี้
หนี้ก็คือนายนัทพลวาพัฒน์ไทย

แล้วก็นายนัทธพงศ์วาพัฒไทย

โดนบุกเข้ามาทำร้ายถึงบ้านเลยนะคะ
พอเกิดเหตุนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็รีบไปแจ้ง
ความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทยาเลย

ยืมปุ๊บหายปั๊บเลยค่ะ

ลูกหนี้ที่เป็นน้องสาวของผู้ก่อเหตุเนี่ย

กลุ่มลูกหนี้เลยไม่พอใจค่ะ

บอกเออเดี๋ยวคืนเงินให้ถึงบ้านเลย
แต่ปรากฏว่าเอาที่เอามาคืนไม่ใช่เงินค่ะ
เป็นเท้าเป็นมือเป็นหมัดเป็นไม้เนี่ย
รุมทำร้ายจนดั้งจมูกหัก
ใบหน้าฟกช้ำกันเป็นแถวเลย

ผู้ก่อเหตุเป็นญาติกันด้วยนะ

ปีที่แล้วยืมเงินแม่เข้าไปห้าหมื่นยังไม่คืน
จากนั้นนอกจากไม่คืนแล้วติดต่อไม่ได้อีก

มาโพสต์เฟซบุ๊กรูปถ่ายคู่กับรถยนต์ไง
ถ้ามีเงินจะซื้อรถใหม่เนี่ยเอามาใช้คืนบ้างดีไหม

เออเดี๋ยวเอามาคืนให้ที่บ้านเป็นยังไงล่ะ

น้องผมก็เห็นโพสต์ว่าจะออกรถ

แล้วก็โพสต์ไปว่าถ้าพี่มีบ้างก็มีนิดมีนิดมีหน่อยก็ใช้กันใช้เงินบ้าง

แล้วก็เขาก็เขาก็โทรมาหาน้องผม

เขาก็เจอปุ๊บถอดรองเท้าวิ่งใส่ผมเลย

มีอาวุธไหมเขามีอาวุธอะไรมาไหมครับผม
เขามีอาวุธตีหัวผม

ตอนที่เขากดเขาก็พูดเอาเอาไอ้เนี่ยเอาให้ตายเนี่ย
เอาไหมตายเนี่ยเรียกไอ้คนตีเนี่ย
มันกดอยู่ไงผมก็ผมก็อย่างเงี้ย

เมื่อเที่ยงนี้เขาก็มาแวะมานะ

เราคิดว่าเงินจำนวนห้าหมื่นบาทนี้เราจะได้คืนไหมแม่เราจะได้คืนไหม

ผมก็อยากได้คืนนะถ้าไม่ได้คงไม่เป็นข่าวคงไม่ได้คืน
บางทีเราตอนนี้เราเห็นใจเจ้าหนี้นะ
เพราะมันมีกฎหมายแค่คุ้มครองลูกหนี้
ห้ามไปทวงหนี้เขาอย่างนั้นอย่างนี้
แต่คืนแล้วเจ้าหนี้ฐานะเป็นเจ้าของเงินไม่มีสิทธิ

ส่วนเรื่องยืมงงยืมเงินห้าหมื่นแล้วน่ะไม่รู้ไปถามอีกคนนึงเอาเอง

คือว่ามันก็มีปัญหากันมานานแล้วครับ เรื่องอะไรครับผม
ก็อีกอย่างเขาก็ไปนั้นไปคอมเมนต์เฟสผมเออว่า
เงินเอามาใช้หนี้แม่มันพวกหน้าขนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
แต่รู้สึกว่าเราเป็นคนมายืมเงินกับเขาใช่ไหมครับ ไม่ใช่
ไม่ได้ยืมเงินครับผมไม่ได้เป็นเจ้าหนี้อะไรของเขาเลยครับ
แต่น้องสาวใช่ไหมครับ ถ้าถ้าน้องสาวก็ต้องคุยกับน้องสาวอีกทีครับ
แต่ก็คือว่ามันมันไม่ใช่เงินห้าหมื่นอะไรอย่างที่เขาพูดครับ
แล้วทำไมเราถึงจะต้องมาถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยครับผม?
ได้มีการ อันนี้มันมันมันเป็น
ส่วนตัวที่ ไม่โอเคกันนะครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินครับ แล้วทำไมต้องถึงมีการขู่อาฆาตด้วยครับผม
ผมไม่เคยขู่อาฆาตนะครับ อ๋อที่บอกว่าเนี่ยที่มาทำร้ายแล้วบอกเดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะครับ
ผม ผมผมผมไม่เคยครับมีแต่เขาอะขู่อาฆาตผมผมมี ผมมีทุกอย่างครับ
ให้สัมภาษณ์ไม่ได้แล้วแค่นี้ครับ เอ่อคือคงคงจะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับน้องสาวเนาะ
เขาบอกว่าถ้าเรื่องกรณียืมเงินน้องสาวก็ต้องไปคุยกับน้อง แต่ที่มาก่อเหตุนี่คือเรื่องส่วนตัว
เออแต่เขาบอกว่าผมเขามาคอมเมนต์เฟสผมเรื่องยืมงยืมเงินซึ่งผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย
แล้วไปตีเขาทำไมไม่เกี่ยวแล้วจะไปตีทำไมแต่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเออเอางง
ไปฟังพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทยากันหน่อยนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นสอบปากคำผู้เสียหายแล้วแล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุหมดแล้วล่ะ
เตรียมจะออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วเบื้องต้นก็จะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวต้องขอสอบปากคำพยานเพิ่มเติมก่อนนะคะ
เรื่องเงินก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้โดนข้อหาแน่นอนทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ยืมเงินใครไปต้องมีจิตสำนึกนะคะเขาให้ความช่วยเหลือคุณในเวลาที่คุณลำบาก
เวลาที่คุณมีหรืออย่างน้อยเวลาที่คุณดีขึ้นแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยกรุณาคืนด้วย
มีน้อยมีมากก็ให้เขาเถอะนะครับ หรือถ้าไม่มีเนี่ยก็ไปพูดคุยเจรจากับเขานะอย่าหนีนะ คุยกันได้